ในช่วงถอดสูตรสัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกัน
กับกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
คนที่ สิบสอง เขาชื่อเกษรามัญชุศรี
หรือว่าพี่น้องในวงการตลาดหุ้นตลาดทุนไทยจะรู้จักกันดี
เรียกกันแบบติดปากและคุ้นเคยว่าพี่ตุ๊นะครับ
พี่ตู้เป็นหนึ่งในผู้หญิงอีกหนึ่งคนที่แข็งแกร่ง
มีมุมมองแนวคิดที่เฉียบคมทำงานน่ารักมาก
หลักการบริหารงานบริหารคนบริหารเงินในกระเป๋า

ติดตามพร้อมกันครับในช่วงถอดสูตรวันนี้ครับ
ทศวรรษที่ ห้า ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
เพื่อคนไทยเข้าถึงการลงทุนที่มั่งคั่งยั่งยืน
การนำพาองค์กรก้าวผ่านรอยต่อแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่
ทั้งระบบเศรษฐกิจ นวัตกรรมการเงิน และโครงสร้างองค์กร
เหล่านี้คือความท้าทายสำหรับเกษรามัญชุศรี
กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยคนที่ สิบสอง
บนเส้นทางการทำงานของเกษรา

ชีวิตเจอความเปลี่ยนแปลงจนเข้าใจว่า
เปลี่ยนความกลัวให้เป็นความพร้อม

แล้วก็พี่เชื่อเสมอนะคะว่า
คนที่จะอยู่รอดได้ก็คือคนที่ปรับตัว
สิ่งที่ได้บอกกับทีมงานทุกคน
หรือพนักงานของตลาดหลักทรัพย์ทุกคนเนี่ย
ตราบใดที่เรายังทำงานแล้วมีประสิทธิภาพ
แล้วสามารถตอบสนองความคาดหวัง

หรือความคาดหวังจากคนที่เราเกี่ยวข้อง

เราไม่ต้องกลัวความเปลี่ยนแปลง
ท้าทายของการบริหารงานตลาดหลักทรัพย์
คือทำอย่างไรให้ทุกคนที่เกี่ยวข้อง

ทั้งบริษัทจดทะเบียน นักลงทุน
บริษัทหลักทรัพย์ ผู้กำกับดูแล เป็นต้น

เราเป็นส่วนสำคัญของระบบเศรษฐกิจไทย

บริษัทต่างๆที่เข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย

เราจะทำอย่างไรให้บริษัทจดทะเบียนของเราเนี่ย
สามารถที่เรียกว่ามีคุณภาพ
แล้วสามารถที่ยืนหยัด
เรียกว่าคู่ต่อสู้ของเขาเนี่ยจะต้องยำเกรงเขา
ธรรมาภิบาลเนี่ยต้องเรียนนะคะว่าเราทำมา สิบห้า ปีนะคะ
จนถึงวันนี้เนี่ยเราบอกได้เลยว่า
ในอาเซียนทั้งหมดเนี่ยเราเป็นที่หนึ่ง

เรียนจริงๆว่าในรอบสิบกว่าปีนี้

ก้าวหน้าล้ำสมัยไปมากๆ

มีเรื่องของการสอน มีกูรูทุกคนเลยนะคะ

อันนี้ต้องบอกนะคะเราอยากให้ทุกคนเนี่ย
เจริญเติบโตก้าวหน้าทางปัญญา
สามารถที่จะลงทุนได้เท่าทันคนอื่น เท่าทันข้อมูล

จากกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ของไทย
นั่นคือทุกคนต้องใส่ใจในข้อมูลและการสื่อสาร
เพื่อผลลัพธ์ที่ตั้งเป้าเอาไว้
สิ่งที่ทุกครั้งที่ทำก็คือว่า
เราต้องใส่ใจในเรียกว่า
คู่ partner ของเราเนี่ย
ว่าเขาต้องการอะไร
เพราะว่าสิ่งที่เราทำก็คือว่า

สภาพแวดล้อมจะทำอย่างไรให้เกิดผลสำเร็จ
งั้น หลักการก็คือว่า
ถ้าเรามุ่งที่ผลสำเร็จจากการทำงาน
เราต้องดูแลในรายละเอียดว่า
เราจะเดินไปถึงจุดนั้นได้ด้วยอะไรบ้าง

ทั้งในฟิตเนสและการตีปิงปอง
เกษราบอกว่าการตีปิงปองให้ทั้งความสุข ความสนุก
เรียกเหงื่อ เรียกสมาธิ และเรียกพลังสามัคคีได้เป็นอย่างดี
พอเล่นกีฬาเราก็เรียกว่าทำให้รู้จักกันมากขึ้นว่า
คนนี้อุปนิสัยอะไรยังไง เราจะเห็นจากกีฬานี่แหละค่ะ
ว่าเขาตบยังไงเขาตียังไงหรือเขาผ่อนแรงผ่อนไม่ผ่อนแรงเนี่ย
อันนี้เป็นเรื่องที่ทำให้เราอ่านพนักงานเราออก
ก็เป็นเรื่องของทักษะไหวพริบนะคะว่า
เราจะอ่านคู่ต่อสู้ว่าเขาจะตบเราเมื่อไหร่
เพราะว่าถ้าเราเผลอไผลเมื่อไหร่เนี่ยนะคะ เราก็เสียแต้มนะคะ
แล้วจริง ๆ แล้วเป็นเรื่องที่มันเฮฮาปาร์ตี้กับลูกน้องอะค่ะ
ลับการบริหารสุขภาพทั้งสามด้าน
เกษราบอกว่าต้องหมั่นดูแลให้แข็งแรง มั่นคง และอุ่นใจ

ทั้งสุขภาพกาย สุขภาพใจ และสุขภาพการเงิน
เราก็บอกนะคะจริงๆเนี่ยเราบอกว่าอะไร
ตลาดหลักทรัพย์รวมทั้งพนักงานของเรานะคะ
สุขภาพตัวเองออกกำลังกาย
หาซื้อไม่ได้นะเงินหาซื้อไม่ได้

เราก็ฝึกฝนในเรื่องของธรรมะหรือเรื่องปฏิบัติต่างๆ ตอนนี้สุขภาพที่อีกอันหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสุขภาพเรื่อง
ของการเงินของคุณนั่นแหละ เราเพราะฉะนั้นเราบอกว่าเรื่องนี้จำเป็นจะต้องมีกา
ออมนะคะ แล้วก็ออมออมเฉยๆไม่ได้ต้องลงทุนเป็นด้วย
เราก็รณรงค์นะคะในเรื่องที่ว่าลงทุนทุกเดือน
ตอนนี้เราบอกว่าเราไปสอนใครๆก็ต้องลงทุนทุกเดือน
ของพี่เองส่วนใหญ่การลงทุนก็เป็นลงทุนในกองทุนรวมนะคะ
เราก็จะดูว่าเอ๊ะเรามีเพียงพอไหม

แล้วก็ในเรื่องของเรียกว่าลูกต่างๆเนี่ย
เราก็ถือว่ามีเพียงพอให้เขาศึกษาของเขาเองนะคะ พีรวัตร อัธนาค รายงาน